อากงมาถึงแต่เช้าเลยนะคะเนี่ยหนูมาถึงแล้วตั้งใจมาไหว้อากง
มีของไหว้เต็มไปหมดเลย คุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
รู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วค่ะวันนี้ช่วงเช้าเช้าแบบนี้
อากาศเย็นนะคะแล้ววันนี้เป็นวันเชงเม้งการเดินทางค่ะ
สะดวกสบายอากาศไม่ร้อนด้วยแต่จริงแล้วพรุ่งนี้นะคะตรงเอา
ถ้าให้ตรงจริงวันพรุ่งนี้เป็นวันเชงเม้ง
แต่ว่าหลายคนค่ะเลือกที่จะเดินทางวันนี้
เพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรที่ติดขัดแล้ววันนี้อากาศก็ดีด้วยนะคะ
แต่ว่าภาคใต้ย้ำแบบนี้ค่ะฝนตกแบบไม่ลืมหูลืมตาเลย
นี่คือสิ่งที่เราจะต้องตรวจสอบทั้งเรื่องของอากาศหนาวที่เกิดขึ้นในประเทศไทย

ดูกันก่อนค่ะแบบนี้โอ้โหนี่คืออุณหภูมิที่เกิดขึ้น
เขียวอยู่แถวขอบของประเทศนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือทางฝั่งตะวันตกของประเทศไทย
แถวตากกาญจนบุรีรวมถึงภาคอีสาน
จะเห็นว่าความเย็นที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
อุณหภูมิณวันนี้ที่กรุงเทพมหานครที่ตรวจสอบเมื่อสักครู่นี้

หลายคนค่ะไปอ่านข่าวในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
บอกว่าความเย็นความหนาวที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทย

บอกว่ามาจากนู้นค่ะคั่วโลก
กรมอุตุนิยมวิทยาออกหนังสือล่าสุดมาแล้วนะคะว่า

ความเย็นที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเกิดจาก
ลมประจำถิ่นที่เกิดขึ้นในประเทศไทย
ที่เขาเอาความหนาวเย็นมาจากประเทศจีน
คือปกติแล้วเขาจะมาในช่วงฤดูหนาว
แต่ช่วงนี้ค่ะเขาพัดลงมาแบบนี้
จะเห็นได้จากเส้น

ความหนาวที่พัดมากำลังค่อนข้างแรง

ไปเจอหย่อมฝนค่ะที่แถวประเทศมาเลเซีย
ในช่วงที่เขาก่อตัวจะเป็นพายุเนี่ยค่ะห่อมฝนตรงนี้
ในช่วงที่เขาก่อตัวเป็นพายุเขาหมุน
พอหมุนเขาก็ดึงอากาศจากข้างบนให้มันแรงขึ้น
ทำให้ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางและภาคตะวันออก
มีความหนาวเย็นในช่วงนี้ค่ะเริ่มมาตั้งแต่สุดสัปดาห์
และจะไปถึงไหนไปช่วงถึงประมาณวันพฤหัสสบดีนะคะ
แล้วหลังจากนั้นค่ะอากาศจะกลับมาร้อนอีกครั้ง
แต่ว่านับจากวันนี้แล้ว อุณหภูมิจะค่อยอุ่นขึ้นเรื่อย
แต่ลักษณะแบบนี้ค่ะทำให้ภาคใต้โอ้โห ฝนเยอะ
ตกทั้งวันทั้งคืนค่ะจะเห็นจากภาพถ่ายดาวเทียม
ณช่วงเวลานี้มีฝนแล้วค่ะ
เกิดขึ้นแถวชุมพรไปจนถึงจังหวัดพังงา

โอ้โหฝนเป็นสีม่วงสีแดงแบบนี้นี่คือฝนตกหนักนะคะ
แถวนี้คือที่จังหวัดชุมพรฝนตกยาวต่อไปเรื่อยๆกระจายยาวไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสตกทั้งวันทั้งคืนเพราะฉะนั้นภาคใต้ระมัดระวังภัยธรรมชาติที่อาจจะเกิดจากฝนตกหนักรอไว้เลยเพราะฝนเยอะแบบนี้ทะเลอ่าวไทยคลื่นสูง